ครอบครัวนี้ใหญ่เหลือเกินนะนี่ข้างหลังนี้ที่เราเปิดให้ดูตอนต้น
รายการ ก็เมาเมาแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
เอะอะโวยวายกัน ตำรวจก็เลยมาเตือนหน่อย ค่ะ

รวจเขาก็ทำตามหน้าที่เขาก็ไปตาม

ตำรวจเอกนะ พลตำรวจเอกก็มีเหมือนกันแล้วก็ท้าทายสาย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

หน่อยครับ เขายังไม่กล้าเข้ามา คุณลุงเนี่ยอ้างว่าเออเรารู้จัก

ในบ้านเขายามวิการแล้วก็มาถ่ายรูปเราก็เลยเบา บอกว่าบอกลูกให้เอาเบาเครื่องเสียงนี่ลูกเออเรา
เบาให้แล้วคุณก็กลับไปเถอะมันไม่มีอะไร แต่เขาไม่กลับ ลูกสาวอัดคลิปไว้อยู่ แต่เขาไม่เอาตรงนั้นลงหมด เขาไปลงเฉพาะที่ของเขาที่ว่าเราไปว่าเขาแล้วไปดันเขาแล้วแฟนไปว่า
เขาเขาจับปืนนะ ป้าเลยถามทำไมเหรอจะชักปืนยิงประชาชนเหรอฉันไม่มีปืนหรอก โอ้โหพอพอปล่อยเสียงแล้วสงสัยหลายอย่างเลย นะครับ
แล้วตำรวจก็ต้องทำยังไงแต่ที่แน่คือ
ก็เขาแจ้งมาตอนกลางคืนแล้วที่บอกว่าตำรวจยศใหญ่ยังไม่กล้ามาตอนกลางคืน
ถ้าเขาแจ้งตอนคืนให้มาเช้าไง ให้มาเช้าเมื่อคืนคุณเสียงดังนะ เออ
ก็บ้านอื่นเขาเดือดร้อนตอนกลางคืนน่ะ ตำรวจสายตรวจก็ต้องมาตักเตือนตอนกลางคืนสิครับ เออ ครับ
ในส่วนของคดีเนี่ยตำรวจสายตรวจท่านนั้นเนี่ยที่โดนด่าเข้าไปก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครอบครัวนี้แล้วนะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกครอบครัวนี้มารับทราบข้อกล่าวหาแตกต่างกันไปตามพฤติการที่กระทำผิดครับ
เบื้องต้นก็มีข้อหาร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานร่วมกันดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
แต่ละคนก็โดนแจ้งข้อหาต่างกันไปครับขณะเดียวกันในครอบครัวนี้แม่นี่ไม่ยอมด้วยเตรียมหลักฐานแจ้งความกลับตำรวจนะ

ฐานบุกรุกและพรบคอมที่เอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ครับ
วันนี้จะเดินทางไปพบกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการเลย
เพื่อไปร้องเรียนการทำงานของสายตรวจครับ
คุณผู้ชมเรานำเสนอให้ทั้งสองมุมก็แล้วกัน
หลังจากนี้ก็รอดูกระบวนการตามกฎหมายว่าฝั่งใดผิดบ้างนะครับ
ไม่น่าจะเป็นเรื่องเลยจริงนะจริงไม่น่าจะเป็นเรื่อง